มาดูกรณีที่เกิดขึ้นที่พัทยานะคะ
ชายชาวต่างชาติอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีค่ะ
เขาก็นัดกับสาวชาวไทยนี่แหละพูดคุยกัน
แล้วก็นัดกันไปมีเพศสัมพันธ์
แต่หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาตกใจมากเลยนะคะ
เขาบอกว่ามีเลือดไหลเต็มที่นอนเลย
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
คือเขาไม่ทราบจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
แรกนึกว่าเป็นเรื่องที่ออกมาจากฝ่ายผู้หญิงหรือเปล่า

ขออนุญาตย้อมสีหน่อยนะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ
มันเยอะขนาดนี้เลยนะอยู่บนที่นอนนะคะ
อาสากู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาจุดนาเกลือ

ตอนแรกได้รับแจ้งเหตุมีคนลื่นล้มแล้วก็เสียเลือด
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่โรงแรมที่เขาแจ้งมาเนี่ย
ปรากฏพบชายต่างชาติค่ะอายุประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
มีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่เต็มที่นอนแบบนี้เลย
พอสอบถามถึงสาเหตุทราบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้
มีเพศสัมพันธ์กับสาวไทยเป็นครั้งแรก
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็เอาพาก๊อตปิดตรงปลายอวัยวะเพศให้สักพัก

ถามว่าไปโรงพยาบาลไหมเขาก็บอกว่าไม่ไปดีกว่านะคะ

แล้วก็ไม่ได้พาเขาไปส่งโรงพยาบาลแต่อย่างใด
เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นก็ต้องไปสอบถาม
เป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะออกมา
โพสต์อธิบายเรื่องนี้ไว้นะคะ
บอกว่าที่ช่วงปลายของอวัยวะเพศเนี่ย
มันจะมีเส้นเอ็นเล็กที่เชื่อมต่อระหว่างหนังหุ้มปลาย
กับตัวอวัยวะเพศ
ช่วงที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ย
บางคนก็อาจจะเกิดการฉีกขาดตรงนั้น
เพราะอาจจะเกิดจากความตึงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ

ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ

อันนี้บอกกล่าวนะคะในกรณีที่บางคนอาจจะเกิดเหตุการณ์
ลักษณะนี้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ